ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้น anti-bacteria ผ้านุ่มหอมสะอาดกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ คุณผัดแต่งตัวแอปนะ สด ให้เยอะ
เด็กมากคุณแม่ หมดชุดแล้วค่ะ ไม่เอาทิชชู่ออกจากคอยังเนี่ย
ทำไมปกคอแม่มันมีหลายชั้นเป็นสไตล์
ตอนแรกจะตั้งใจจะทักก่อนเข้ารายการแล้วแหละ ลืมเหรอ?
ดูอะไรมีอะไรหน่อยใช่ไหม มีจุดใช่ไหม
คิดถึงเออไม่ได้เจอคุณหลายวันเนาะ

แล้วเธอเจอพี่ชายฉันตลอดไหม?

เรียกว่ายอดดับไม่ลดลงเลยทีเดียวค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์

สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมวันนี้
เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ
สำหรับยอดผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย

ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ
ไปดูทางด้านศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ

ท่านก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องของ
การฉีดวัคซีนแบบไข้ในประเทศไทย
ก็บอกว่าการฉีดวัคซีนสูตรไข้ด้วยวัคซีนซีโนแวคเป็นเข็มที่หนึ่ง
แล้วก็ฉีดห่างกันสามสัปดาห์
ผลการศึกษาวิจัยก็พบว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นสูงเทียบเท่ากับ
ที่จะต้องมีการฉีดห่างกัน สิบถึงสิบสอง สัปดาห์เลยนะคะ
แล้วก็ต้องรอให้ภูมิคุ้มกันขึ้น
ในอีกสองสัปดาห์รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยสิบสี่สัปดาห์
ในขณะที่เราฉีดสูตรไข้ด้วยซีโนแวคแล้ว
ไปอีกสองสัปดาห์ภูมิก็จะขึ้นสูงในเวลาเพียงแค่ห้าสัปดาห์นะคะ
จุดต่างระหว่าง ห้า กับ สิบสี่ สัปดาห์มีความสำคัญมาก
ในเวลาที่เราเจอกับเชื้อที่แพร่กระจายเยอะแล้วก็เร็วค่ะ
ก็สามารถป้องกันโรคได้นั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับสายพันธุ์อัลฟ่า
แต่กับเดลต้านั้นไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ
ซึ่งงานวิจัยต่างประเทศเนี่ยก็ออกมาพูดเรื่องนี้กันเยอะมากค่ะ
บอกว่าเข็มเดียวไม่เพียงพอต้องฉีดสองเข็ม
ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเวลาผ่านไป
ภูมิที่เกิดจากการฉีดวัคซีนจะลดลง
ทั้งนี้เรามีข้อมูลผู้ป่วยจำนวนนึงค่ะ
แต่ว่าเกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิต
ดังนั้นเนี่ยระบบการจัดการบริหารวัคซีนที่ดีก็คือว่า
เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้สูงให้เร็ว
เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะติดเชื้อเมื่อไหร่
จึงเป็นเหตุผลหลักที่เรานำสูตรไข้มาใช้
อันนี้นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาท่านบอกแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์ดรวรรณยูภูลเจริญ

วัคซีนป้องกันโควิดของใบยานั้นเป็นโปรตีนซับยูนิต
ใช้ต้นยาสูบเป็นแหล่งผลิต
โดยปลูกแล้วก็ส่งถ่ายยีนเฉพาะชิ้นส่วนค่ะ
ที่สามารถเป็นโค้ดของโปรตรีนของไวรัสนะคะ

เขาจะมีการเริ่มทดสอบในมนุษย์ระยะที่หนึ่งแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้เรามีโรงงานวัคซีน
แล้วก็ยาชีววัตถุด้วยพืชใช้สำหรับมนุษย์
มีมาตรฐานเป็นแห่งแรกของเอเชียค่ะ
แล้วก็มีการปรับสูตรวัคซีนรุ่นที่สอง
เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น

เรื่องของการทดลองระยะแรกในเฟสหนึ่งนี้ก่อนค่ะ
คาดว่าในไตรมาสที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
ปีหน้าไตรมาสที่สามน่าจะมีวัคซีนพร้อมใช้ได้

ถูกต้องแต่ก็ขึ้นอยู่กับผลของเฟสที่๑

สำหรับเรื่องของการพัฒนาวัคซีนใบยานี้
เป็นการทำงานร่วมกันแบบสหสาขาวิชาชีพค่ะ
ความรู้ระดับอุตสาหกรรมเพศรัชกรรม
การประกันคุณภาพการออกแบบสัตว์ทดลอง
เพื่อนำสู่การขึ้นทะเบียนให้ได้นะคะ

เพราะฉันจ่ายเงินไปห้าร้อยไงเธอ

เราจ่ายคนละห้าคนที่ตอนนั้นไง

ส่วนใบยาก็จะเป็นลักษณะเดียวกับพวกนาโนแวค

แต่ตอนนั้นที่เราจ่ายกันไปคือของ
หลากหลายเหรอหนูเห็นก็ยังนำเข้าอยู่นะ

คำถามคือว่าเราจะต้องฉีดซิโนแวคกันถึงเมื่อไหร่นะฮะ

อีผีเธอไม่ได้ดูเหรอในสภา

มาอาบน้ำตอนสี่โมงเย็นนั่งดูสภา

คงจะชะลอการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคแล้วล่ะปีนี้นะฮะ

อยู่ดีวันนี้มาไม่สั่งซื้อแล้ว

เขาบอกว่าแต่เดี๋ยวประเทศไทยของเราเนี่ย
จะมีแนวทางการฉีดวัคซีนโควิดใหม่แบบสามแบบเลย
แล้วก็จะเป็นสูตรไข้สูตรไข้อันนี้น่าสนใจ

ปรากฏว่าวันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคครับ
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขาพูดถึงการฉีดกระตุ้นเข็มที่สามแล้วนะแองจี้
วันนี้เราต้องคุยกันถึงกระตุ้นเข็มที่สามแล้ว

เพราะตอนนี้เรากระตุ้นเข็มที่สามให้กับบุคลากรจากการแพทย์

เร็วนี้คงจะได้กระตุ้นเข็มที่สามกันแล้ว
น่าจะเริ่มจากอย่างแรกเลยเนี่ย
อาจจะติดเชื้อแล้วจะมีอาการรุนแรง
ซึ่งถ้าสมมุติเรียงตามระบบเดิมเนี่ย
นาคมถึงพฤษภาคม ใครบ้างไม่รู้ใครฉีดอ่าเธอใช่ไหมอ่าอย่างเธอเนี่ยฉีดเดือนอะไร ก็อ่าก็คือปลายพฤษภาคือต้นปลายพฤษภา คุณถือว่าก็เป็นกลุ่มเสี่ยงฮะคือผู้ที่มีโรคประจำตัวนี้ถ้าสมมติคุณฉีดซิโนแวคไปสองเข็มแล้วเนี่ย

คือคนที่มีโรคประจำตัวอาจจะเป็นผู้สูงอายุ

คนที่จะต้องมาบูธก่อนก็คือกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายนั่นแหละ
ผู้สูงอายุโรคประจำตัวนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อถามว่าไอ้การจัดหาวัคซีนเนี่ย
แค่สองเดือนคือเดือนละหกล้านโดสเพื่อฉีดสูตรไข้

แต่ขณะเดียวกันอีกหนึ่งสูตรที่น่าสนใจคือ
ต้องรอให้ไฟเซอร์มาก่อน มันก็ต้องรอให้มาก่อนไง
แล้วก็อย่างที่จะบอกเลยว่าตอนนี้เราก็พัฒนาวัคซีนได้แล้ว
แต่ผลในระยะยาวเรายังไม่ทราบไง
ฉีดได้แต่ผลในระยะยาวเนี่ยยังไม่มีใครทราบ
เพราะว่าต้องรอดูวัคซีนรุ่นใหม่ว่าตอนนี้ไวรัสมันกลายพันธุ์ไปเยอะแล้ว
ค่ะถูก ถูกต้องไหมไวรัสมันกลายพันธุ์ไปถึงไหนแล้ว
เรายังไม่เคยได้ยินเลยเนาะตอนนี้หรือว่ามีแล้ว มี มีแต่ประเทศไทยนะไม่เคยได้ยินที่ไหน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

เขามีการโซเชียลมีเดียเขามีการฉีดเข็มที่สาม

ถามถึงกรณีการแชร์ข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย
ฉีดวัคซีนเข็มที่สามเนี่ย

อาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง

อันนี้ข่าวใหม่ซึ่งวันนี้นายแพทย์โสพลกล่าวว่า
ถ้ามีการกระตุ้นมากไป
ก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดความผิดปกติ
ในการแบ่งเซลล์ผิดปกติได้

เพราะมันยังไม่มีข้อมูลอะไรมาเลย
เพียงแต่ว่าเราจะต้องค่อนข้างระวังเป็นพิเศษ

มันก็จะทำให้ความผิดปกติในร่างกายของเรามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไรการฉีดเข้าไปเราอย่าลืมนะฮะ

คุณหมอเขาพูดอันนี้เป็นคุณหมอพูดไม่ใช่มดดำพูดนะครับเอ่อ
คุณหมอก็บอกเลยว่าหากเราฉีดกระตุ้นมากเกินไปเนี่ย
ไอ้ความผิดปกติผิดปกติเนี่ย

เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลือง
ถูกต้องป่ะภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลือง
อาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้
มันยังไม่มีหลักฐานข้อมูลอะไรมาเลย
เรื่องนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะฮะ

อันนี้ก็แบบว่าเขาก็ตอบค่อนข้างจะชัดเจนนะ
ข้อมูลทั้งหมดก็คือจากนายแพทย์โสพลนะฮะ
เอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค

ก็คือว่าหลังจากนี้ปุ๊บโอเคล่ะ

เพราะปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมา
ประเทศไทยเรามีวัคซีนให้ใช้สามตัวเท่านั้นนะฮะ
อย่าไปรับไฟเซอร์เพราะไฟเซอร์คนอย่างพวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
มันจะต้องเป็นแบบบุคลากรทางการแพทย์หรือด่านหน้าทั้งหลายถูกต้องไหมครับ
ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติเรานับจริงที่เราฉีดกันฟรีก็มี
ก็ไฟเซอร์มีสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มไงคะ
ไฟเซอร์เรากำลังสั่งซื้อขึ้นมาที่คุณอนุทินก็บอกเป็นสิบสิบล้านโดสใช่ไหม

เซ็นกันไปหมดแล้วเนี่ยเป็นสิบสิบล้านโดสเนี่ย
ก็ต้องรอว่าเข้ามาก่อนแต่ตอนนี้ที่หลักหลัก
ไม่ใช่เป็นการด้อยค่าว่าวัคซีนไม่ดี
แต่เนื่องจากไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์จากตอนที่ระบาดตอนอู่ฮั่น

มันก็มีผลกับแบบของใครว่า มีเขาเรียกอะไรนะ
มีข้อจำกัดแต่ละบุคคลคนไหนเหมาะกับอะไรอย่างนี้
ก็คือเอาง่ายถามว่าคำว่าน้อยลงเนี่ยก็คือ
ก็ไม่ได้น้อยก็เดือนละหกล้านนะ
ก็เยอะอยู่เนอะหกล้านโดสนะสองเดือนก็สิบสองล้าน
แต่ที่เขาให้เหตุผลว่าที่ต้องสั่งเข้ามาเพิ่มเนี่ย

บอกว่าขอเลือกเองได้ไหมอะไรอย่างนี้ ป้ายอื่นได้ไหมแม่ ก็นี่เขามี

เลือกสามช้อยแล้วจะเอาอะไรกันอีกนี่ โอ้มีให้เลือกเขาไม่ได้ให้เลือกนะตอนนี้คุณแม่ตอนนี้ถ้าเกิดไปฉีดก็คือส่วนใหญ่ก็คือเข็มที่หนึ่งแน่นอน
ซีโนแวคเข็มที่สองแอสตราแน่นอนเขาไม่ได้ให้เราเลือก อ่า อันนี้ไขว้ที่หนึ่ง ไขว้ที่
คือก็ต้องเป็นแบบผู้ใหญ่ที่แบบว่าบางคนเดี๋ยว

แต่ไม่มีใครฉีดแอสต้าเข็มหนึ่งและเข็มสองไปซิโนแวค

ปัญหามันอยู่ที่ไม่น่าถาม
เพราะเราก็ไม่รู้จะตอบยังไง นี่คือแองจี้ถามมาแต่ละคำถาม ใครจะตอบ
นี่ฉันต้องหาข้อมูลแบบด่วนด้วยนะ แองจี้ถามแท
คนดูค่ะ ถามแทนคนดู ไม่มีค่ะเขาต้องถามว่าทำไมฉันฉีดแอสตราทำไมเข็มสองฉันไม่คว้า แองจี้หนูหันไปดูข้างหลังลูก แค่นั้นลูก เรามี choice ให้หนู ข้อมูลจากกระทรวงสาธาร
ขอให้มีวัคซีนมาก่อนตอนนี้เขายังไม่ได้ตอบแบบ

ตอนนี้แอสต้าเรายังไม่พอถ้าสมมุติคุณฉีดไปมันจะมีใบเวลาฉีดเสร็จใช่ไหม
ปูตานที่เขาให้เรามาด้วยนะ แล้วมีจากอังกฤษที่เขาให้เรามาอีกนะ
ก็แล้วแต่ว่าล็อตไหนคุณได้ของใครแค่นั้นเอง
นั่นไง ก็เดี๋ยวก็ว่ากันต่ออัปเดตกันไป เนาะ พูดถึงเรื่องมันไม่มีคำตอบ
แองจี้เธอมาถามฉันแต่ละคำถาม แต่ก็ดีอย่างอย่างที่น้องรถเมย์บอกนะ
เขาถามแทนประชาชนแล้ว
แต่ก็ถามแทนเลยเดี๋ยวคนคนว่าทำไมไม่ถามแล้วเขาอยากรู้ไง
ได้ไตรมาสที่สี่ก็คืออาจจะได้ตุลานี้อาจจะไปปลายเดือนตุลา

ดำต้องไปหามดดำหาได้แน่
ไม่ไม่ต้องหาหรอกแม่เปิดไปช่องรัฐสภาแม่ก็รู้แล้ว

ถ้าอยากจะรู้คำตอบวันนี้เปิดไปช่องสิบรู้เลย
เขาพูดถึงเรื่องวัคซีนกันตลอดเลยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับที่คนติดตามกันมาตลอดสัปดาห์

อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคดีอาจจะเบาลง
เพราะมีการว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยรักษาไบโพล่าอยู่
ว่าอาจจะทำให้รูปคดีเนี่ยเบาลงหรือเปล่า
วันนี้ทนายความของพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลเนี่ย
เปิดเผยว่าตนเนี่ยไปเยี่ยมก็คือภูมิกับอดีตภูมิกับโจ้นั่นแหละ
เขาไปเยี่ยมภูมิกับโจ้ที่เรือนจำกลางพิศนุโลกนะครับ
เขาถามว่าอ้าวแล้วสภาพของภูมิกับโจ้อดีตภูมิกับโจ้เป็นไงบอก

ไม่ตัวเขาเองออกมายืนยันแล้วนะว่า

และเขาไม่เคยรับการรักษาไบโพล่าแต่อย่างใดเลย
แล้วทำไมข่าวถึงออกมาว่าเขาเป็นไบโพล่าตอนแรก
ส่วนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปค้นห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่ง
แล้วพบยาคลายเครียดนั้นล่ะ
เขาบอกมันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ

ข้อหาหลักฐานอื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ย

ที่ทางคดีเนี่ยก็จะสู้ยังไง
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแต่ความตายจริง
แต่น่าจะเป็นการพลั้งมือเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าการสู้ก็คือ

แต่พลั้งมือไปทำเขาตายเนี่ยแหละนะครับ
โดยข้อเท็จจริงทั้งหมดจะอยู่ในคดี

พนักงานเห็นสมควรฟ้องข้อหาใดบ้าง
ก็จะส่งให้พนักงานอายการพิจารณา

ที่สุดแล้วศาลจะเป็นผู้ชี้ขาดครับ
ว่าผลคำพิพากษาเนี่ยว่าจะออกมาลักษณะไหน

รวมทั้งการโอนย้ายอดีตภูมิกับโจ้กับพวกเนี่ย

ก็คือเขาย้ายมาที่คลองเปรมแล้วนี่

วันนี้เขาย้ายมาควบคุมที่เรือนจำคลองเปรมเป็นเอ่อ

ตนและทีมทนายของผู้ต้องหารายอื่น
จะได้รับความสะดวกในการเดินทางเข้ามาเยี่ยม
และพูดคุยถึงแนวทางการต่อสู้คดี
รวมทั้งสะดวกในการเดินทางไปศาลครับ
ส่วนการยื่นขอประกันตัวล่ะ

ให้กระแสสังคมเบาหน่อยเดี๋ยวค่อยยื่นนะฮะ

อันนี้หลายท่านคงก็ได้ยินไปบ้างแล้วเน
ที่แบบว่าชั่วโมงนี้ตอนนี้

แต่ทางนี้เนี่ยนะคะที่ระยอง

คือ โดยสรุปคือ
แท็บเล็ตให้ลูกจะเอามาเรียนออนไลน์

พอเปิดออกมาแล้วคุณผู้ชมมันไม่ใช่แท็บเล็ต

คุณพ่อเขาก็เลยเจ็บใจก็เลยมาโพสต์เลยนะคะ
ว่าเนี่ยเขาทำไมมันได้ออกมาอย่างนี้
แล้วก็ไม่ใช่เขาเจ้าเดียวที่ได้แบบนี้นะ

เพจนี้หลอกมาเยอะมากเลยนะคะ

สั่งแท็บเล็ตไว้ให้ลูกเรียนออนไลน์
แล้วก็เลือกสั่งจากร้านค้านะคะ

มีกี่เบอร์ก็ติดต่อไม่ได้นะคะหลัง
ตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียหายหลายรายมากนะคะ
ที่ถูกเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมาก

คือจริงเนี่ยอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้

เพราะว่ามีผู้เสียหายหลายคน

ว่าอย่างงี้เนอะเนี่ยเขียน สามอันพันหนึ่งพันกว่าบาทด้วย

พี่อ้นนึกว่าได้กระเป๋าแล้วได้ไหมมาถักเอง

เขียงสามอันพันเจ็ดกว่าๆนะครับ

ให้ลูกเรียนหนังสือเรียนออนไลน์นะครับ

จะให้ลูกเรียนยังไงเนี่ย

เขียงมาเฉยสามอันด้วย

ตายแล้ว ก็ให้แต่เด็กตอนนี้ทีนี้ฉันเห็นพ่อแม่เด็กทุกคนเนี่ย

ส่วนใหญ่พี่ก็ขอเขา อ๋อขอพี่หนุ่มมาเหมือนกัน
คุณผู้ชมส่งมาในแบบทวิตเตอร์นะคะ

เพื่อให้ประชาชนมั่นใจค่ะ

เขาฉีดเป็นแบบว่าเหมือนเขาจะมีการฉีดไข้หรือมีอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณแม่อยู่ที่เดียวกับหนูปะเนี่ย

ไม่ก็กว่าจะถึงเราก็กว่าจะมีคนอะป่วยต่างโรคเสี่ยงอีก

คุณแม่ก็บอกแองจี้เขาบอกมาแบบนั้น
ตอนนี้บอกให้หนูเชื่อไม่เชื่ออีกแล้ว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

หยุดเพราะอะไรมันเครียด ดูจนเครียดอะ จริง ฮะ จริง ดูข่าวสีตังแก้เครียดดีกว่าเธอ สีตังจริงๆอู้ เสาร์อาทิตย์นะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่เสาร์อาทิตย์นี้ก็หยุด พี่บอกล่าสุดนี้นะเหมือนเหมือน
วุ้นเส้นแล้วนะ ทำไมเออนางบอกว่าเนี่ยผัวนางบอกเขาชมว่าเหมือนวุ้น
บอกอย่างนี้ตอนแรกพจน์อานนท์อารมณ์เสียฟาดงวงฟาดงามมาถึงหนังยังถ่ายไม่เสร็จ
ชั่วกว่าไงแต่มันยังบวมอยู่ไง
รอแป๊บนึง นะ รอเข้าที่ นางหมดไป

ฟรี ดูเรื่องนี้ ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอ
วานนี้เราเห็นเหตุการณ์ที่เป็นแบบว่าปล้นชิงทองนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการควบคุมตัวมาแล้วนะคะ

ตำรวจโทอนุชานะคะอายุยี่สิบห้าปี
ผู้บังคับการหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพปักช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาชิงทรัพย์ร้านทองในห้างสรรพสินค้ามูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
ก็ไปทำแผนประกอบการกับคำรับสารภาพที่ร้านทองเกิดเหตุ
หลังจากจับกลุ่มตัวได้เมื่อช่วงค่ำวานนี้
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกมานพพุทธชงผู้กำกับการสพปากช่อง
มีการเปิดเผยค่ะบอกว่าได้ตรวจกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าคนร้ายเนี่ยมีพฤติกรรมท่าทางการเดินเนี่ย
คล้ายกับสิบตำรวจโทอนุชามาก
รวมถึงกางเกงยีนที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นตัวที่ผู้ต้องหาใส่ประจำ
เมื่อติดต่อไปกลับหายตัวค่ะ
จึงนำกำลังไปจับกลุ่มได้ที่บ้าน
พร้อมกับค้นเจอของกลางที่ซ่อนเอาไว้ในอ่างเลี้ยงปลาด้วย

เบื้องต้นผู้ต้องหาก็รับสารภาพค่ะ

แต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแต่อย่างใด
เพียงแค่คิดว่าชีวิตช่วงนี้ตกต่ำมาถึงขนาดนี้แล้ว
ก็เลยต้องการจะตกต่ำให้ถึงที่สุด
จึงออกไปก่อเหตุดังกล่าว

ก็ควรจะก็เลยออกไปก่อเหตุดังกล่าว

เอาให้มันตกต่ำสุดไปเลยเลยออกไปทำแบบนี้

อืม นะ

ก็มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็สั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนเลยนะคะ

ทุกระดับของสพปักช่องก็มีการเร่งรัดกวดขัน
แล้วก็สั่งการให้ปฏิบัติหน้าที่
ตามระเบียบจัญญาบันของตำรวจ
โดยทราบจากเพื่อนตำรวจค่ะบอกว่า
ปกติสิบตำรวจโทอนุชาจะเก็บตัว

แล้วก็ไม่ค่อยปรับทุกข์กับเพื่อนร่วมงาน
สำหรับการดำเนินคดีตำรวจภูทรภาค๓

กับสิบตำรวจโทอนุชาอย่างเด็ดขาด
ขณะนี้พยานหลักฐานที่ได้มาก็มีมากพอนะคะ
แต่ก็ต้องรอพยานหลักฐานอีกบางส่วน
เพื่อให้พร้อมในการพิสูจน์ความผิดในชั้น
ของการพิจารณาของศาลอีกครั้งหนึ่ง

ทำไมเขาเหมือนใส่เสื้ออะไรอยู่ข้างในอีกตัวนึงหรือเปล่า

เหมือนเสื้อกันกระสุนหรืออะไรทำให้แบบว่า

ว่าคนไปกินข้าวที่ห้างไม่ได้

สร้อยทองจะลุกเป็นไฟฮะ
แม่เขาบอกพระมหาดังไลฟ์สดจัดหนักคืนนี้

เขาบอกว่าวันนี้วัดสร้อยทองจะต้องลุกเป็นไฟ
สองพระมหาดังนี้เขาจะไลฟ์สดกันนะฮะ

กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์
สำหรับพระมหาภัยวันวันนโนนะฮะ

แต่ละครั้งนี้ก็จะมีวลีเด็ดมุกฮา

ดูสิในในทวิตเตอร์ตอนนี้ร้อนแรงมากนะฮะ
จริงแล้วเขาจะออกมาไลฟ์สดสอนธรรมะ

โดยในแต่ละครั้งนี้ก็จะมาพร้อมวรีเด็ดสุดฮา
แล้วก็การตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา

พระมหาภัยวันพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

ความฮาคูณสอง

เตรียมควงหลวงพี่ร่วมวัด
อย่างพระมหาสมปองมาไลฟ์สดในวันที่

ดังนั้นนะจะมาเป็นพศก็คืออะไร

เออนะ สอตัวย่อ
พศก็คือพระสงฆ์ใช่ไหม

แต่อย่าตำนานเดี๋ยวมันแหลก โอ้โห

พบพบกับ ทุกดอกเลย ทุกดอกเลย
ไม่แต่จริงน่าจะสนุกนะน่าจะดี
พระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง
ในเพจพระมหาภัยวันวรวันโน
คืนนี้ก็ลองไปฟังกันดูเยอะ

แล้วเวลาคุยเรื่องธรรมะก็สอดแทรกเรื่องราวความสนุกไปด้วย
ถ้าสองคนนี้ท่านคุยกันก็คงจะแบบสนุก
จัดแล้วมีแบบทำให้จิตใจแบบดีหรือไม่

เด็กมันก็ปิดใส่แล้วไงไปดูคนไลฟ์ มันก็ไม่ไปแล้ว ใช่

อ่านคอมเมนต์หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว

เบ้นแต่ละอย่างเห็นไหมวันดีคืนดีให้พระใส่วิกอะไรอย่างเงี้ย มีตัวอย่างให้ดูแม่
นาอะไร โยมประสาทหรือเปล่า โยมประสาทหรือเปล่า ถ้าโยมบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ โอนมาให้อาตมาสิโยม พวกที่

ขอเรียนให้ทราบว่าดูแลชีวิต

นอนตีสองตื่นบ่ายสามจะเอาอะไรมาเอฟต้นไม้ถามก่อน
อย่าเอาต้นไม้ไปตกระกำลำบาก
อย่าเอามันไปตายต้นไม้ ต้นไม้มัน
ต้นไม้มันก็มีชีวิตจิตใจ

เอาตัวเองให้รอดก่อนนะอย่าไปเอฟต้นไม้นะ
โยมพอลล่านี่ต้องโดนบล็อกนะฮะ

ล่าสุดคอมเมนต์ว่าให้ตมาทาลิปนะ
สู่ขิตแน่นอนนะ
พวกเราช่วยกันวางดอกไม้จันทร์ให้โยมพอลล่านะฮะ
จบไลฟ์สดนี้สู่ขิตแน่นอน

ภาพ นี่นะเห็นไหม สู่ขิดแน่นอน
มันก็จะมีคำแบบเป็นศัพท์วัยรุ่นอะไรอย่างนี้
เวลาวัยรุ่นเข้าไปฟังก็จะแบบเพลิน

แต่ก็ถ้าทำให้วัยรุ่นเข้าไปดูไปฟังได้ก็ดีนะ

เมื่อกี้มีคนทักมาบอกว่าใบด่างที่บนศีรษะของแองจี้น่าจะแพงหลายอยู่

เมื่อกี้ตอนแรกมันใบเขียวไงรู้สึกไม่แพง

แพงกว่าตอนที่เมย์พูดอีกเขาบอกต้นบ้าเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีต้นมัน

บอลสีกำลังมาบอลสี

บอนสีนี่นะตอนเด็กเราปลูกกันเนอะเอาไว้

แล้วก็ตอนนั้นก็มีใบด่างแบบเป็นใบ

มันฟอกอากาศเหรอเขาบอกใบใบฟอก
ใช่ ฤษีเรือนในฤษีเรือนนอก ใช่ไหม

อีกอันนึงอันนี้ผู้สื่อข่าวก็ตามไปดูบรรยากาศที่หน้าบ้านของ
นางสาวสมพรลาโพแล้วก็นายชัยพลนะคะ
ยังคงมีเหล่ายูทูบเบอร์ที่แบบไปไลฟ์สดกันอยู่
แบบว่าทำกิจกรรมต่างกันตามปกติเลยค่ะ
หลังจากที่นางสาวสมพรนะคะหรือว่าป้าแตนเนี่ย
ก็ถูกหมายเรียกให้เข้าไปรับทราบข้อเก่าหา
สองข้อด้วยกันก็คือว่าการกระทำใดกับศพ
เพื่อทำให้ผลทางคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไป
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบทวิ
และมาตรา แปดสิบสาม นะคะ ประมวลกฎหมายอาญา
เกี่ยวกับการเป็นตัวการร่วมกระทำผิด

นางสาวสมพรและนายชัยพลพร้อมกับกลุ่มยูทูบเบอร์บางส่วน
ก็เดินทางไปที่วัดดานพระอินทร์
เพื่อที่จะให้พระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัด
มีการเจิมรถตู้ใหม่ป้ายแดงอะนะคะ
พร้อมกับเสริมดวงชะตาให้กับป้าแตน
โดยการเข้ารับทราบข้อเก่าหาในวันพรุ่งนี้นั้น
ทางป้าแตนก็ยืนยันผ่านทางยูทูปของตัวเอง
บอกว่าจะเดินทางไปรับทราบข้อเก่าหาอย่างแน่นอน
ทางด้านนางสาวิตรีวงศรีชายังคงทำกิจกรรมที่บ้านตามปกติ
พร้อมกับปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ

ตอนนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามกฎหมาย
จากนี้ไปเนี่ยก็จะทำการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ที่ดำเนินการนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
ก็ไปตามระบบ ก็ต้องอย่างที่บอกว่าป้าแตนตอนนี้โดนด้วย
ลุงพลได้โดนต่ออย่างที่เมื่อวานเราอธิบายเรื่องคดีของลุงพลนะครับ

ลุงพลเพิ่งได้ตามมาด้วยป้าแตน
ค่ะอืม ก็เริ่มมีลงมีรัวเนอะ
ค่ะ นี่นะ นี่ตำรวจไป
โอเคมานี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เป็นกิจกรรมที่ดีแหละวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะ
ก็คือดาวโป๊จริงเขาเป็นดาวโป๊ทั้งคู่นะ
ก็คือคุณลีโอนะเป็นสาวดาวโป๊ชาวฝรั่งเศสนะคะ
กับคุณลูลูเนอะเป็นคู่หูกันนะคะ
ก็เป็นประเด็นอย่างมากเพราะว่าภายหลังเธอทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ตั้งใจจะประมูลขายของส่วนตัวชนิดที่ว่า
เขาเรียกว่า super super rare item เลยนะ

ก็กางเกงแบบนี้คุณแม่เลย

จ้ะเกงในเนี่ยดูในดูดูข้างหลังเลยอย่างเงี้ย
ก็คุณลีโอก็ร่วมมือกับทางเครือข่ายนะคะ
พร้อมกับบริษัทการบินและอวกาศในสหราชอาณาจักร
ส่งกางเกงในสีดำสุด เซ็กซี่ของเธอ อืม
อัดกรอบไว้อย่างดีแล้วก็มีลายเซ็นนะคะ
เออจากเมืองเชฟฟิลเนี่ยนะ
พุ่งทะยานสู่นอกโลก
นี่นะไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าเขาบอกว่า

เขาบอกว่าได้ใครให้ราคาสูงสุด

วิจัยด้านสุขภาพอนามัย
การเจริญพันธุ์แล้วก็สวัสดิภาพของผู้หญิง

จะมีขึ้นในวันที่เจ็ดกันยานี้

มันก็ชอบอะไรแปลกแล้วเนาะ ค่ะแต่ว่าเอาเถอะวัตถุประสงค์คือเพื่อส่วนรวม
สักครู่หนึ่งพักสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
น้ำทิพย์ที่ตอนนั้นเขาบอกโอ้บีน้ำทิพย์มีความรักครั้งใหม่หรือเปล่า
นี่นะฮะบีน้ำทิพย์ตอบกลับชอบก็ไลค์ไม่ชอบก็ผ่านไป
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหลังมีคนแนะว่าเฮ้ยเยอะไปก็เกินงามอะไรอย่างนี้
แน่นอนว่านางใส่ชุดว่ายน้ำนั่นแหละนางใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมล่ะ
ก็คงอวดความเป๊ะปังมาอย่างต่อเนื่องคุณบีน้ำทิพย์นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพใส่ชุดว่ายน้ำสีเขียวเข้มเลย นะครับ
ทรงเว้าสูงสูงเนี่ยพร้อมกับแคปชั่นว่าหนอนหนังสือนี่
โอ้โห แล้วแฮชแท็กซะเมื่อไหร่ล่ะ
แต่งานนี้กลับมีดราม่าฮะเมื่อมีชาวเน็ตคนนึงเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยเยอะเกินไปป่ะ เยอะเกินงามป่ะ
ผู้ชายก็ชอบนะลงทุกวันเป็นห่วงค่ะด้านสาวบีไม่รอช้าเดี๋ยวนี้บีตอบกลับเลย
ทำไมต้องแคร์ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบล่ะคะชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ผ่านไป
ทำอะไรเรามีความสุขเพราะนี่คือชีวิตของเราไม่ใช่ของคนอื่นค่ะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนางก็บอกกลับเลยเห็นป่ะ
คอมเมนต์เต็มเลยเนี่ย ป้องนวัด

พี่ป้องช่วงนี้เขาว่างไงเขาเข้าฟิตนงฟิตเนส
ไม่ใช่นางเพิ่งผ่าตัดมาเถอะนางไปผ่าตัดเส้นเอ็นมา

ไม่นางก็ต้องแบบเล่นได้ไงนางเป็นเส้นเอ็นตอนที่นางเตะฟุต
หมอก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่มีละครก็เลยผ่า

แต่เขาก็ดูแลตัวเองนะดูแลรูปร่างมากพี่ป้อง
ข้างบน เออเออ ไม่มีใครโฟกัสหมาเลย ดูแต่กล้าม ดูแต่กล้าม ใช่อะ น้องมิวหน่อย เฟิร์มเนาะเฟิร์ม มา น้องมิว

โค้งสุดท้ายของแม่เตรียมคลอดนะคะ
ซึ่งมิวกับน้องเซนเนี่ยก็ตื่นเต้นมากนะ
แล้วก็ตั้งชื่อลูกสาวเขาบอกว่า
ชื่อที่เขามีจะตั้งเนี่ยมันมีหลายชื่อ
แต่ชื่อที่มาวินตั้งแต่แรกก็คือ
มีสุข อ่าหรือมีซุก
เป็นภาษาเกาหลีนะมีค่า

แต่ว่าไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ของทุกฝ่าย
แล้วก็เพื่อนเนี่ยเขาบอกว่า

อยู่แล้วนะคะแล้วก็ส่วนล้อชื่อมิวแบบลากเสียงยาวด้วยก็มี
คลอดธรรมชาตินะแม่ อยากคลอดธรรมชาติ อ๋อเหรอดีดี

คือนางก็รอตามเวลาที่น้องอยากคลอด

คุณหมอเขาก็จัดการดูให้เองแหละเนาะ

อยากจะท้องเมื่อไหร่ล่ะคะให้ผ่านไปก่อนเนอะ
ใช่เราเห็นข่าวแบบว่ามีแบบคนท้องติดโควิดด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกแบบต้องระวัดระวังตัวเยอะอะค่ะ
ถ้าเกิดจะท้องนะก็เลยบอกว่ารอไปก่อนแป๊บนึงดีกว่า
รอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ให้อยู่ในบรรยากาศหน่อยเน
หรอกเพราะว่าจริงถ้าเกิดเราอยู่บ้านมันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่พอดีเรายังต้องออกมาทำงานข้างนอกอยู่อะไรอย่างนี้

ระวังตัวมากกว่าปกติยิ่งถ้าท้องนี่คือต้องดับเบิ้ลจริง

ตามไล่ล่าผัวกับเมียน้อย ตามผัวกับเมียน้อยพอ
ยังไม่ต้องมีลูกลูกพักก่อนแป๊บนึง
โอเคอะเบรกฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข่าวใส่ไข่

น่ารักรับเบรกนี้ดีกว่าความชุ่มชื่นหัวใจนิดนึงนะคะ
น้องณเดชน์คุกิมิยะนะคะเขาบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ยเป็นสิบปีนะ
ล่าสุดถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วนะเขาไปเที่ยวกับน้องยาย่า
แล้วนุ่งสโรงนะ นุ่งสโรงเดินอยู่ริมทะเลชิวนะคะ
แต่ว่าไม่ว่าจะลุคไหนก็ดูดีไปหมดเลย

มันหล่ออะเอาจริงณเดชน์เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ

เรามีโอกาสนี่เห็นไหมเขาเป็นคนง่ายสบายจริง
เคยไปเจอเขาครั้งหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้าเมื่อนานสักพักแล้วนะคะ
ไม่เคยร่วมงานกันแต่เจอกันปุ๊บน้องเข้ามาทักทาย
ขนาดไม่เคยทำงานด้วยกันก็คือเหมือนเป็นพี่ในวงการบันเทิงอย่างนี้
แล้วก็แต่งตัวชิลใส่เสื้อยืดกางเกง
ขาสั้นตามสไตล์เขาแล้วก็ไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิต เหมือนคน ปกติ น่ารักน่า รักจริง อืม น่ารักเนาะ ใช่ ต้องต้องชมแม่ อืม เลี้ยง ลูกดี ยิ่งแม่แก้วอะเห็นไหม อย่างที่บอกแม่แก้ว แม่ แม่แก้วนี่เลี้ยงลูกดีมาก จริงๆจริงๆแล้วก็แบบ เจอแล้วก็ทักทายแล้วก็ที่สำคัญนะแบบเขาเป็นคนที่แบบ จีเนียสอะมีแบบ วงการอะไรเยอะมากคุณแม่ เคยเจอตอนไปอัดรายการเขาชวนหนูไป ไม่คิดว่าตัวเองเป็นดาราเออ จริงใช่ จริง
ทำงานด้วยนะแม่ ใช่หนูก็เลยบอกว่า ชวนไปทำอะไร ชวนจี้ไปทำงานด้วยเหรอ

ยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ลูกคิวเต็มสามสิบวันแม่จะต้องเอาคิวลูกคืนมาสี่ห้าวันทำไมแม่เอาลูกไปปฏิบัติธรรม
เห็นณเดชน์ไปทะเลแล้วตกลงคือเห็นพัทยงพัทยาเขาเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขาให้เดินทางได้แล้วนะ วันนั้นเห็นชนบุรีที่เรารายงานข่าวกันไป
เรื่องของตรงบางแสน มันแดงกับแดงไงเธอ
มันแดงเข้มกับแดงเข้มเธอไม่ต้องตื่นเต้นแดงเข้มกับแดงเข้ม
เห็นคนออกมาทำความสะอาดลานต่างที่พัทยาหนูเห็นเขาเปิดกันนะ
แดงเข้มกับแดงเข้มแล้วลูกนี่แต่จะว่าไปดูสโรงก็ดูซิกแพคน้องไปด้วยนะ
เห็นไหมดูหุ่นซะก่อน นี่ขอให้อ่านข่าวดาเอนโดฟินหน่อยจะแต่งงานแล้วว่ะ คุณดา
เราแสดงความยินดีด้วยกับคุณมากจริงนะ
เรียกว่าคบหาดูใจกันมาช่วงปลายปีหกสิบสามที่ผ่านมานะคะหกสามปีที่แล้ว
สำหรับดาเอโนฟินกับแรปเปอร์หนุ่มเดนนิสไทคูล
ล่าสุดวันเกิดของคุณดาเนี่ยค่ะ
เดนิสนั้นคุกเข่าขอแต่งงานในค่ำคืนฉลองวันเกิดครบ สามสิบห้า ปีของเธอ
เรียกว่าปีนี้นอกจากว่าอายุจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งปีนะคะ
ยังได้ว่าที่สามีเพิ่มมาด้วย
วันจันทร์ฉันไม่อยู่วันหนึ่ง ไม่ลาเลยลาคุณผู้ชมคนถามอีก เหรอวันจันทร์เดี๋ยวกลับมาเจอพยายามจะกลับมาเจอวันอังคารเนาะ วันจันทร์วันจันทร์ก่อนวันจันทร์ก่อนจะวันอังคารว่า โอเคไปแล้วนะครับสวัสดี ลาเฉพาะวันจันทร์ ให้พี่หนุ่มโทรไปตามนะ